คุณผู้ชมฮะไล่เลียงเหตุระทึกที่อยู่ข้างหลังเป็นพาดหัวแผ่นปูนห้าตัน
ความยาวสิบเมตรร่วงหล่นบนถนนพระรามสองทับเก๋งดับไปหนึ่งราย
แล้วก็คนงานที่ทำงานเสียชีวิตไปอีกหนึ่งราย
ประมวลเหตุการณ์แล้วก็มีคลิปที่ประชาชนถ่ายไว้ได้นะฮะ
เป็นคลิปใหม่ที่เราเอามาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะย้อนรอยเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะฮะ
เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีบนถนนพระรามสองกมสามสิบสี่ช่องทางด่วน
หน้าโรงพยาบาลวิพาบรามที่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรสาครขาเข้ากรุงเทพนะครับ
คือเมื่อวานนี้เป็นช่วงที่มีรถเดินทางผ่านเส้นทางนี้เยอะนะคุณนะ
มาจากทางใต้เพื่อเข้ากรุงเทพนะฮะแล้วก็หลังจากที่ช่วงวันหยุดยาว
หลายคนเดินทางไปต่างจังหวัดทีนี้ก็กลับเข้ากรุงเทพ
มาถึงจุดเกิดเหตุใต้สะพานกลับรถพอดิบพอดีนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เนี่ยรถเก๋งเชฟโรเลตสีบรอนเงินทะเบียนชช้างทอทง หกสองเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
ถูกแผ่นปูนที่ไม่คาดฝันว่ามันจะตกลงมาเนี่ยนะฮะ
ความยาว สิบ เมตร น้ำหนักประมาณ ห้า ตันนะฮะ ห้าพัน กิโลนะคุณนะ
ร่วงหล่นลงมาทับทั้งคัน หญิงที่นั่งข้างคนขับเสียชีวิตภายในรถ โอ้โห
คุณผู้ชมดูสภาพรถคันนี้ถ้าเห็นชัดนะคุณผู้ชม
คือคานมันหล่นลงมาทับ ฝั่งคนนั่งโดยสาร
เอียงมาทางข้างหลังคนขับรถรอดชีวิตปฏิหาร
เพราะตรงนั้นไม่ถูกทับเห็นไหมฮะไม่โดนทับนะฮะ
แต่ว่าฝั่งของผู้โดยสารโดนทับเต็มทำให้มีผู้เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างออกมาจากซากรถนะฮะ
ส่วนคนขับรถได้รับบาดเจ็บครับ
ทะเบียน สาม ทพททห้าเก้าสี่ศูนย์ กรุงเทพ
คันนี้คุณถูกคานปูนทับตรงกระโปรงด้านหน้า

คนขับและคนโดยสารห้าชีวิตรอด
ก็คือในห้องโดยสารมันไม่เป็นอะไรอันนี้ก็เฉียดฉิวเหมือนกันนะ
เฉียดฉิวคุณในรถมีผู้ชายเป็นคนขับมีภรรยานั่งมาด้วย
มีลูกอีกสองคนลูกน้อยนะอายุแปดขวบสิบขวบ

คุณผู้ชมห้าชีวิตจากรถกระบะรอดมาได้นะครับ
ส่วนรถอีกคันนะฮะก็คือรถกระบะอีซูซุสีบรอนเงินเนี่ยนะฮะ
ที่รอดมาได้และอีกคันคือมีรถบรรทุกน้ำมัน
ถังน้ำมันโดนปูนหล่นทับจนบุบ
เพราะดีนะคุณนะรถน้ำมันไม่มีน้ำมันอยู่ภายใน

ไม่งั้นกลัวไงว่าจะเกิดไฟลุกท่วมเกิดระบงระเบิดอีก
ใช่นะฮะสามคันนี้ที่ถูกทับเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าคันแรกคือรถเก๋ง
เสียชีวิตหนึ่งเป็นผู้หญิงที่เหลือรอดชีวิต
แต่คุณผู้ชมฮะคนงานซ่อมสะพานตกลงมาพร้อมกับแผ่นปูน

นี่ก็สยองเหมือนกันเพราะว่ากู้ภัยเล่าให้ฟังบอก

อยู่กับเหล็กเส้น เสียบอยู่กับเหล็ก ก็คือไปเสียบอยู่ตรง
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนึ่งคนนะครับ

หลังเกิดเหตุพ่อแม่ของหญิงผู้เสียชีวิต
พอทราบข่าวก็เดินทางมาจุดเกิดเหตุ
ทันทีที่เห็นสภาพศพของลูกสาวบนรถกู้ภัย
ถึงกับร้องไห้ด้วยความเสียใจนะครับ

กับครอบครัวด้วยเชฟโรเล็ตคันนี้ขับมา
แล้วก็ถูกคานปูนหล่นทับพอดิบพอดีนะครับ
ส่วนรถกระบะอีกคันที่ถูกคานปูน
หล่นทับตรงกระโปรงหน้านะคุณนะ

เล่าให้ฟังบอกว่าเดินทางมาพร้อมครอบครัว
คือภรรยาลูกสองคนแล้วก็หลานนะครับ
วัยขวบกว่าวัยแปดขวบวัยสิบขวบรวมห้าคน

หลังจากที่ไปขายของที่วัดจุลามณีที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ตลอดทางที่ขับกลับมานั้นฝนตกต่อเนื่องนะคุณนะ

ขับแบบช้ารถมันชะลอตัวมาทั้งหมดนะฮะ
กระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุคือใต้สะพานกลับรถเนี่ย
จู่นะฮะก็มีแผ่นปูนหล่นลงมาใส่รถเก๋งก่อน
แล้วก็ใส่รถของเขาตรงบริเวณกระโปรงด้านหน้า
คนในรถกระบะคันนี้ปลอดภัยทั้งหมด
ส่วนคนในรถเก่งนะคุณเขาตะโกนออกมา
คนขับที่รอดชีวิตมาได้ปฏิหารตะโกนออกมา
บอกว่าแม่ติดอยู่ภายในรถแม่ติดอยู่ภายในรถ
ฟังเสียงคนขับรถกระบะที่รอดชีวิตปฏิหาร

คันที่เขาโดนหล่นลงมาทับตรงกระโปรงหน้า
แต่ทีนี้รถที่อยู่หน้ากระบะคันนี้ค่ะ

จังหวะที่สะพานถล่มลงมาคุณผู้ชมคนงานอยู่ข้างบน
ร่วงลงมาสองคนลงมาพร้อมกับสะพานเลย

ที่กู้ภัยบอกว่าคนงานหัวไปเกี่ยวอยู่ตรงเหล็กนั้นนะคะ
เดี๋ยวลองฟังนะคะ

เพราะว่าจริงกู้ภัยก็เป็นคนที่พูดออกมาเหมือนกันนะฮะใช่ค่ะ
ว่าตอนที่คนงานทำงานอยู่บนสะพานแล้ว
ปูนมันร่วงลงมาคนงานตกลงมาด้วย

ใช่ค่ะแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้าย

คนงานอีกคนนึงก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนคลิปเหตุการณ์เนี่ยมีประชาชนถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปคลิปหนึ่งก่อนนะครับ
เพราะว่ารถคันหนึ่งมีกล้องหน้า
รถกำลังจะขับผ่านตรงจุดเกิดเหตุพอดี
แล้วเขาก็เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
ว่าคานปูนนั้นร่วงลงมาทันทีนะครับ

แต่ตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะมีใครเสียชีวิตนะฮะ
แต่ว่าก็ดูไปข้างหน้าเห็นว่าล่ะว่ารถมันติดต้องมีรถที่ถึงคราวเคราะห์แน่
คุณผู้ชมฮะแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะครับ
อีกคลิปหนึ่งนะฮะก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าขับรถมา
ทำไมรถติดจังพอมาถึงจุดเกิดเหตุถึงได้อ๋อ
และพวกเธอก็อุทานด้วยความตกใจ
โอ้โหเหตุการณ์นี้มันต้องมีคนตายแน่เอาฟังเสียงในคลิปนี้หน่อยนะฮะ
มันล่วงลงมา
โอ้ my god.
หนูว่าไม่รอดอะ

อุทานแล้วฮะโอ้โหอุทานเป็นแบบอื้อหือ
อะไรอย่างนี้เลยนะคุณนะว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเนี่ยรถที่ทยอยเข้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะฮะ
ที่เขาการจราจรติดขัดอยู่ด้วยแล้วมาประสบอุบัติเหตุแบบนี้
มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ตกอกตกใจครับ
ก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่มีคนตายตอนนี้นะสองแล้วคุณนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อคืนอย่างที่บอกค่ะรถติดยาวเป็นสิบกิโลเลย
ทีนี้ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะผู้ว่านรงรักร้อยเนี่ย

บอกว่าสะพานกลับรถตรงนี้จริงมันอยู่ระหว่างการปิดซ่อมนะ

ปิดซ่อมมาตั้งแต่ยี่สิบสามมิถุนาค่ะ
แล้วจะกำหนดเสร็จจริงเนี่ยสามสิบเอ็ดสิงหานะ
กรมทางหลวงศูนย์สร้างและบูรณสะพานที่สามปทุมธานีเนี่ย
ก็มาดำเนินการซ่อมแซมมาบูรณะโครงสร้างสะพาน

แล้วก็ตรวจสอบสภาพสะพานประเมินความเสี่ยงต่อด้วยนะคะ

ให้รถได้สัญจรได้หรือไม่เพราะกลัวไงคุณ
คือถ้าเกิดว่ามันถล่มลงมาขนาดนี้

เส้นพระรามสองคือเส้นที่แบบรถวิ่งลงใต้ถูกไหม
ต้องผ่านเส้นนี้อยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามีรถใหญ่
มันจะเกิดการสั่นสะเทือนอาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำเติมอีกนะคะ
ก็ต้องสั่งให้ปิดช่องทางจราจร
ช่องทางด่วนขาเข้าแล้วก็ขาออก
ตอนนี้ต้องเลี่ยงนะไปใช้ถนนเพชรกะเสม
ผ่านราชบุรีผ่านนครปฐมแทน

ก็ให้ไปใช้เส้นบ้านแพ้วพระประโทน
ออกถนนเพชรเกษมเข้านครปฐมแทนนะคะ

คุณผู้ชมฮะบรรยากาศล่าสุดเช้าวันนี้นะ
จนกระทั่งถึงช่วงสายการจราจรบนถนนพระราม๒

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
รถเริ่มติดตั้งแต่สพบางโทรัฐ
จนถึงหน้าปากทางสวนส้มนะครับ
เนื่องจากที่ปากทางมีการจะรวมการจราจร
คุณคือรวมเลนมาแบบนี้เลยนะฮะ
เป็นการปัดรถช่องทางด่วนออกไป
ให้ใช้ทางช่องคู่ขนานให้หมดนะครับ
เพราะว่าจุดเกิดเหตุแม้ว่าจะเคลียร์
คานปูนออกไปบ้างแล้วแต่ยังไม่เปิดให้รถผ่านนะครับ

รถก็เพิ่งจะเริ่มคล่องตัวและสามารถใช้ช่องทางด่วนได้ตามปกตินะครับ
ทีนี้ก็ต้องรอสำรวจเรื่องความปลอดภัย

เพราะว่ายังมีส่วนเศษอิดเศษปูนที่ยังคงตกค้าง

ว่าจะเคลียร์บนสะพานกลับรถที่มันถล่มลงมายังไงต่อนะครับ
สำหรับสะพานกลับรถดังกล่าวนะคุณนะ
มีรายงานว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือเมื่อ สิบแปด ปีก่อน
เคยเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมันสิบแปดล้อพลิกคว่ำ
ไฟไหม้แล้วก็มีรถบรรทุกสิบล้อที่อยู่ด้านล่างเนี่ย
ไฟไหม้พร้อมกันนะทำให้พื้นสะพานเสียหาย
ทั้งบนสะพานแล้วก็ใต้สะพานคุณ
เข้าใจไหมครับเพราะมันไหม้ทั้งข้างบนและไหม้ทั้งข้างล่าง
ซ่อมแซมสะพานมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
ภายหลังสะพานนี้ซึ่งเก่าแก่มากชำรุดบ่อยครั้ง
กรมทางหลวงเองจึงซ่อมแซมแบบถาวร
โดยใช้งบประมาณ สาม ล้านบาทกำหนดเสร็จสิ้นคือเดือนสิงหาคมนี้
แต่มันเกิดเหตุการณ์คานปูนถล่มลงมาซะก่อนนะฮะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ยังมีอัปเดตความคืบหน้า

ทีมข่าวของเราไปประจำจุดทั้งจุดเกิดเหตุตรงนี้
แล้วก็ทั้งที่โรงพยาบาลแล้วก็ที่ตำรวจด้วยนะครับ
รวมถึงรอติดตามการแถลงของอธิบดีกรมทางหลวง
แล้วก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอติดตามเพิ่มเติมได้ในช่วงของข่าวเที่ยง